เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะฮะ
ก็อย่างที่ทราบนะครับคดีมันก็งวดเข้ามาทุกที

ลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่เนี่ย
ติดต่อไปยังทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ขอให้มาช่วยทำคดีให้หน่อยก็เหมือนกับก็ยอม
แล้วว่าเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าเตรียมทนายไว้ล่วงหน้าในคดีของน้องชมพู่จริงๆนะฮะแต่ทนายตั้มจะลงพื้นที่มาดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องการกักตัวอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะดูตรงลุงพลตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้แถวแถวบ้านลุงพลเนี่ย
ไปย้ายศาลเจ้าแม่โสระพีนะฮะที่เคยมีท่อนไม้ฮะ
ที่ตั้งอยู่ข้างบ้านเนี่ยเอาออกไป
ไปตั้งอยู่ข้างฐานพระพุทธชินราช
เพราะสารเดิมอยู่ติดแนวถนนเกินไป
ตามข้อกฎหมายเนี่ยเขาต้องให้ห่างจากถนนเก้าเมตร

ก็จะไปอยู่ระหว่างรูปปั้นพญานาคที่กำลังทำอยู่

กระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการออกหมายจับคนร้าย
ก่อนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ในคดีน้องชมพู่
ลุงพลบอกว่ามาถึงวันนี้แล้วเวลามันก็ผ่านมานานมาก
ส่วนตัวมองว่าถ้าตำรวจมีหลักฐานเนี่ย

คงไม่รอเวลานานขนาดนี้
ส่วนหมายจับเกี่ยวกับตัวของเขาเองที่จะออกมาในเร็วนี้
ลุงพลยืนยันว่า มันไม่น่าจะใช่คดีน้องชมพู่นะครับ
ยืนยันว่ายังไงตัวเองเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่อย่างแน่นอน
หลักฐานต่างเรื่องราวคดีต่างของน้องชมพู่
ลุงพลบอกว่ายังไงเนี่ยไปถามครอบครัวน้องชมพู่จะดีที่สุด

ความจริงลุงพลก็เป็นลุงเขยนะป้าแตนก็เป็นป้าน้องชมพู่

ส่วนที่ทนายตั้ม ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าน้องชมพู่เนี่ย
เดี๋ยวเขาอยากจะลงพื้นที่ไปดูให้ชัดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
ที่เด็กอาจจะเดินพลัดหลงไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเอง
ลุงพลบอกว่าน้องชมพู่ไปเสียชีวิตตรงจุดพบศพบนภูเหล็กไฟไม่ได้แน่
ซึ่งเรื่องนี้ทนายกับลูกความจะเห็นแย้งกันหรือเปล่า

เพราะลุงพลเนี่ยบอกว่าไม่มีทางที่หลานสาวจะขึ้นไปเอง
ทุกคนที่ยังไม่มาบนภูเหล็กไฟเนี่ยไปจุดที่เจอศพน้องชมพู่
ถ้าดูจากข่าวอาจจะมองว่าน้องเนี่ยเดินขึ้นไปเองหรือเปล่าหลงไปเองหรือเปล่า
แต่ถ้าได้ขึ้นภูเหล็กไฟด้วยตัวเองเนี่ยจะรู้ว่ายังไงเนี่ยเด็กขึ้นเองไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะ
ตรงนี้เนี่ย ทนายตั้มถึงบอกว่าต้องมาดูเองก่อนนะถึงจะเห็นเหตุการณ์ สิ้นเดือนนี้อาจจะมีการออกหมายจับหมายจับ ตรงนี้ ครับ มีแบบมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีความวิตกกังวลอะไรแบบแบบนี้ไหม ก็ไม่ได้วิตกนะ
ครับครับไม่ได้ตกกังวลเพราะว่า ตำรวจเขาทำตามหน้าที่นะถ้าเขารู้ว่าเขามีหลักฐานอะไรที่สามารถเชื่อมไปถึงคนทำผิดได้เขาก็ต้องทำครับต้องรอคุยกับทนายตั้มก่อนนะครับเพราะว่าทนายตั้มท่านก็จะดู เหตุผลต่างๆก่อนดูข้อมูลต่างๆก่อนแล้วก็ขึ้นไปดูที่เกิดเหตุด้วยครับ
อันนี้ต้องให้ทนายตั้มมาสัมผัสดูก่อนนะครับครับ

คือก็เหมือนกับ หมอสรรพดิตที่ประสงค์นั่นแหละ
ที่ท่านมาดูสภาพ

ก็ต้องให้ทนายตั้มมาดูก่อนครับครับ
แต่ตำรวจเขาก็สรุปไว้เบื้องต้นก่อนหน้านี้นะ

แต่ว่าลุงพลเขาก็มองว่าก็คงเดินขึ้นไปไม่ไหว

ทีนี้เรื่องของคดีไม้มะค่าแต้
ลุงพลต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา

เพราะทนายตั้มเนี่ยจะได้ไปหาตำรวจพร้อมกันประมาณอย่างนั้นนะครับ

ลุงพลเคยไปขอน้องชมพู่กับครอบครัวของน้องชมพู่

เพื่อจะให้มาช่วยทำพิธีเกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์
เนื่องจากเห็นว่าหลานสาวเนี่ยเป็นเด็กที่มีความพิเศษ

อายุสามขวบเป็นเด็กที่บริสุทธิ์นะครับ
มีอายุ วันเดือนปีเกิดที่พิเศษเนี่ย

กระแสข่าวเรื่องนี้เขาบอกเขาไม่เคยไปขออะไรเลยนะฮะ

บอกว่าวันเดือนปีเกิดนู่นนี่นั่นมัน

แล้วก็อยากดูแลอะไรประมาณนี้

คนที่ห้าของครอบครัว

เขาก็มาฝากเราประจำก็มีแค่นั้นครับ

การจะพาน้องชมพู่ไปทำพิธี
เกี่ยวกับศัยศาสตร์เนี่ยประเด็นนี้
มีชาวบ้านกกอกคนหนึ่งบอกนะฮะ

บอกกับเขาในวันที่เผาศพน้องชมพู่

เคยมาขอน้องชมพู่หลานสาว

ที่ตรงตามที่ต้องการ

ตอนนั้นจะเอาน้องชมพู่ไปทำพิธีเกี่ยวกับอะไร

ที่ครอบครัวเขาบอกกับชาวบ้านคนนี้
เขาบอกว่าไม่ได้บอกรายละเอียด
ทางครอบครัวไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเป็นเรื่องอะไร
พอได้ยินมาบ้างครับว่า

จากพ่อเด็กนะครับ

คือเขามาพูดกับผมว่า

เขามาขออย่างนี้ครับขอเด็ก ครับ

ไปทำเกี่ยวกับศัยศาสตร์อะไรอย่างนี้ครับ

วันเดือนปีเกิดก็ได้อะไรอย่างนี้ครับ

เขาบอกว่ายังมีเลือดอะไรอะผมก็ไม่รู้นะเลือดเลือด
อะไรอะ วันนี้เรา

เป็นหนึ่งในผู้ที่ตำรวจให้ไป

ล่าสุดก็ไปเข้าเครื่องจับเท็จมาด้วยนะครับ
ยืนยันกับทีมข่าวของเราเหมือนเดิม

วันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย

แถวพื้นที่ของบ้านเขานะครับ

แต่ไม่รู้ว่าใครนะซึ่งให้การ

เย็นอยู่แล้วถ้าทนายตั้มจะมาสอบถามข้อมูลข้อเท็จจริงแม่ก็คงไม่มีอะไรจะบอกเพราะว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วถามว่ากังวล
ไหมที่ทนายตั้มจะมาดูคดีให้กับลุงพล
แม่ก็ไม่ได้กังวลอะไรนะคะเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขา
จะมีทนายความก็ได้แม้ว่าจะสงสัยว่า
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรเลย
แต่ทำไมถึงมีการจ้างทนายความมาดูแลคดี
แบบนี้เรียกว่าร้อนตัวหรือไม่
มีไหม ในฐานะแขกที่มาเยี่ยมบ้านแต่
คุยเรื่องคดีคือเราขอบอกไว้ก่อนว่า

คือเราก็ไม่มีอะไรจะอืมใช่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราให้ตำรวจหมดแล้ว
ลุงจ้างให้เขามาทำคดีชมพู่เลย

อะไร
ทีนี้ค่ะส่วนทนายตั้มนะคะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ก็มีกำหนดการที่จะลงพื้นที่บ้านกกอกในวันพรุ่งนี้
ก่อนวางแผนจะเดินทางไปที่บ้านกอกจังหวัดมุกดาหาร
ได้มีการประสานกับแพทย์และหัวหน้าฝ่ายควบคุมโรค

แล้วก็แจ้งว่าผมมาจากจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ที่บอกว่าให้เข้าพบลงประวัติผ่านแอปพลิเคชันของจังหวัด
และต้องรายงานตัวทุกวันจนครบสิบสี่วัน
ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ไปว่าเดี๋ยวจะไปตรวจโควิดสิบเก้านะ
แล้วก็จะนำใบขออนุญาตเดินทางออกจากจังหวัดไปยืนยันต่อเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่งด้วย
ก็เลยไปตรวจโควิดสิบเก้าเมื่อวานนะคะ
วันนี้เนี่ยไปฟังผลตรวจไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ทนายตั้มบอกว่าแต่วันนี้ มีนิติกร จากสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารโทรศัพท์ไปบอกว่า
ถ้าไปเนี่ยต้องกักตัวสิบสี่วันนะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะแจ้งความดำเนินคดี
วันนี้เราก็เลยถามทนายตั้มเกี่ยวกับประเด็นนี้แหละ
ทนายตั้มก็เลยบอกว่าก็ไม่เข้าใจนะ
ก่อนหน้านี้ที่ติดต่อไปทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่าต้องกักตัวสิบสี่วัน
อยากให้เจ้าหน้าที่ให้ความชัดเจนด้วย
แล้วก็ฝากถามด้วยว่าทำไมคนอื่นที่อยู่ในจังหวัดเสี่ยงเหมือนกัน
ไปบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
ไม่เห็นมีขั้นตอนเหมือนกับทนายตั้มเลย
นายตั้มเอาภาพจากเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมมาโพสต์ในเพจของตัวเองนะคะ
เป็นภาพตอนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ไปเยี่ยมพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
นายตั้มก็เลยถามว่าแบบนี้สองมาตรฐานหรือไม่
อัจฉริยะบ้านอยู่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการซึ่งก็เป็นพื้นที่สีแดงไม่ต่างจากทนายตั้ม
ทำไมนายอัจฉริยะไปบ้านน้องชมพู่ที่บ้านกอกไม่ได้ตรวจโควิดไปก่อนด้วยซ้ำ
ไม่เห็นจะต้องกักตัวสิบสี่วันเลยแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปจังหวัดสระบุรี
ทำแบบนี้ได้อย่างไรมันสองมาตรฐานหรือไม่เป็นการตั้งคำถามนะคะ
ทนายตั้มโพสต์เอาไว้ในเพจเดี๋ยวลองฟังเสียงทนายตั้มดูค่ะ
จริงกับผม พร้อมจะทำตามข้อบังคับหรือข้อกำหนดของทางจังหวัด
แต่น่าจะบอกกันล่วงหน้าหน่อยไม่ใช่ว่ามาวันนี้มาทุกอย่างผมเตรียมพร้อมหมดแล้ว
แล้วมาบอกแบบนี้แล้วผมก็ยกตัวอย่างอย่างนายอัจฉริยะเนี่ยไป
ไปบ้านน้องชมพู่เนี่ยเมื่อกลางเดือนมกราแล้วทำไมไม่มีการกักตัว
นั่นไม่ได้มีการตรวจโควิดไปด้วยนะครับทำไมถึงไปได้
แค่สงสัยว่าทำไมกฎระเบียบมันถึงไม่เท่าเทียมกันนะครับ
ของผมมีปัญหาของคนอื่นไปก่อนอันนี้ไม่มีปัญหา
พอมาบอกแบบนี้มันปุบปับยังไงต้องขอขอคิดดูก่อนนะว่า
ว่าจะมีแผนสำรองทำอะไรยังไงต่อไปนะครับ
จริงๆกับผมอะ ส่วนเรื่องคดีความนะฮะ ค่ะ
นายตั้มก็บอกว่าไม่กังวลนะฮะเรื่องที่จะรับทำคดีให้ลุงพลนะครับ
แต่ต้องทำตามพยานหลักฐานซึ่งตอนนี้ยังตอบอะไรมากไม่ได้
ขอไปดูพื้นที่ก่อนใช่ค่ะขอขึ้นภูเหล็กไฟก่อน
นายตั้มบอกว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดนายอัจฉริยะไลฟ์เฟซบุ๊กถึงเรื่องนี้นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปบ้านกกอกเนี่ยบอกว่าบ้านกกอกใครจะไปก็ได้
ไม่ใช่แค่ตัวนายอัจฉริยะเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
การเดินทางโดยเครื่องบินต้องกักตัวสิบสี่วันถูกต้องแล้ว
ส่วนวันที่ตัวเขาเองไปเนี่ยเขาไปโดยรถยนต์ส่วนตัว
อย่างนี้นะครับว่า ไม่ใช่เฉพาะผมไปบ้านกกอกได้ ทนายรัชพลก็ไปบ้านกกอก ใครต่อใครก็ไปบ้านกกอกอย่าเอามาเปรียบเทียบกับผมนะครับ เพราะว่ามันไม่ถูกต้องผมไม่ไปเล่นเกมกันด้วย เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือ นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ให้ทนายตั้มลงพื้นที่ไปเลย บ้านกกอกเนื่องจากว่าคุณไปจากจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งมีซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ดังนั้นการที่คุณจะไปเนี่ยถ้าคุณไปลงเครื่องเนี่ย
เขาจะกักตัวสิบสี่วันตามระเบียบแต่ถ้าคุณไปรถยนต์เนี่ย
เขาไม่ห้ามนะครับผมไปเนี่ยผมไปรถยนต์ผมไม่ได้ไปเครื่อง
ผมไม่มีเงินนะผมไม่ได้มีมูลนิธิอะไรทั้งสิ้น
แต่ผมไม่ใช้เงินส่วนตัวผมเลยไปรถยนต์
ผมไม่ได้ไปเดินสำรวจหรือไปพบปะ ใครต่อใครไม่ใช่
เขาไม่มีราคาสำหรับผมนะครับ
อ้าวก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าว่ากันกันแล้วกันฮะ